ก็ผมว่าประเด็นที่เราติดตามอยู่ในช่วงเมื่อวานนี้นะครับ

ค่ะซึ่งยังใช้คำอธิบายเดิมไหมคะว่า
เป็นเพราะว่าชื่อมันไปอยู่ในการขึ้นทะเบียนของเกษตรกร
ก็เลยทำให้เมื่อจับคู่กันแล้วบางคนก็ยังเป็นเกษตรกร
แม้ว่าตัวเองจะยังไม่รู้ตัวนะคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าจริงๆอยากจะเรียนยืนยันนะครับว่า
ระบบไม่ได้ไปกำหนดอาชีพให้ท่านเองโดยโดยโดยภารการนะครับ
ได้มีการวิ่งไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของทางส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทีนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรเนี่ยครับ
เราก็ตรวจสอบฐานข้อมูลสองสามที่นะครับ
แล้วก็มีชื่อท่านที่มีการไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรอยู่จริงนะครับ
อันนี้อันนี้ขอยืนยันแต่ว่าท่านจะขึ้นหรือว่าท่านจะไม่รู้ว่าท่านได้ถูกถูกขึ้นไปแล้วอย่างนี้
ผมว่าเราช่วยกันตรวจสอบครับว่าว่าท่านลองดูซิว่าท่านได้
ท่านหรือในครอบครัวของท่านเนี่ยนำชื่อท่านไปไปไปขึ้นทะเบียนไว้หรือเปล่านะครับ
แหล่งที่ ขออภัยค่ะเชิญท่านค่ะ
ครับทางกระทรวงคลังก็จะช่วยตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ากระบวนการคัดกรองของข้อมูลเนี่ยถูกต้องนะครับ ค่ะ
แหล่งข้อมูลที่ไปปรากฏชื่อของคนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยตรวจสอบตรงไหนได้บ้างคะผอ.
ก็ที่เนื่องจากเป็นเกษตรกรนะครับฐานข้อมูลหลักนี้อยู่ที่กระทรวงเกษตรนะครับ
ค่ะ แล้วก็ ผมเข้าใจว่าพี่น้องที่ทำการเกษตรในพืชหลักๆเนี่ยจะต้องมีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกพืชชนิดนั้นเนี่ยทุกปีนะครับ นะครับ ค่ะ
แล้วก็ฐานข้อมูลชุดนี้จะอยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตร นะครับอันนี้ชุดหนึ่งนะครับ
หนึ่งเรามีฐานข้อมูลจากท่านที่ปลูกอ้อยนะครับเราก็จะไปที่สำนักงานอ้อยและน้ำตาล
ก็จะมีข้อมูลของผู้ที่ทำอาชีพอ้อยนะครับส่วนอาชีพเกษตรอื่นๆเนี่ยจะอยู่จะอยู่ครบอยู่ที่ ที่ทางกรมส่งเสริมนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มที่ทำด้านการประมงกับปศุสัตว์นะครับ ก็จะเป็นอีกชุดข้อมูลหนึ่งที่เราไปดูนะครับ
ซึ่งอันนี้อยู่ที่ไหนคะ ก็อยู่ที่กรมประมงครับ อ่า
ซึ่งในในส่วนของการขึ้นทะเบียนเนี่ยนะคะแต่ละแหล่งถ้าที่ฉันนับตามที่ผอบอกเนี่ยมีทั้งหมดสามแหล่งเนี่ยนะคะ
เป็นการขึ้นทะเบียนแบบเขาเรียกอะไรคือต้องขึ้นรายปีไหมคะหรือว่าขึ้นแล้วก็ทิ้งไว้ยาวเลยคะ
ขึ้นทุกปีครับ ถ้าผู้ปลูกพืชหลักนะครับ ที่กรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งเป็นฐานข้อมูลใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับ ขึ้นทุก ปีครับ ค่ะ
ซึ่งในส่วนของการขึ้นทะเบียนเนี่ยนะคะถ้าเอาสองสามแหล่งที่ว่าไม่ว่าจะเป็นขึ้นทะเบียนที่กรมส่งเสริมการเกษตรสำนักงานอ้อยและน้ำตาลหรือว่ากรมประมงก็แล้วแต่เนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยสามแหล่งนี้เนี่ยขึ้นเป็นรายบุคคลหรือว่าขึ้นเป็นครัวเรือนคะ

ซึ่งในการขึ้นเป็นครัวเรือนเนี่ยต้องใส่ชื่อทุกคนลงไปด้วยไหมคะเวลาขึ้นนะคะ
เวลาขึ้นก็จะขึ้นอย่างนี้ครับก็จะให้หัวหน้าครอบครัวเนี่ยครับเป็นคนไปขึ้นทะเบียนด้วยตัวเองนะครับ ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งแล้วเวลาในการกรอกข้อมูลการขึ้นทะเบียนนะครับ จะมีการถามครับว่าในครอบครัวเนี่ยมีสมาชิกในครอบครัวกี่คน
แต่ว่าไม่ได้ใส่เข้ามาทุกคนนะครับเขาจะถามว่าแล้วกี่คนที่ช่วยทำการเกษตร นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นสมมติผมยกตัวอย่างว่าผมเป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมครับผมไปลงทะเบียนแล้วผม ก็เป็นหนึ่งคนแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ
ผมมีผมมีสมาชิกในครอบครัวห้าคน เขาบอกสามคนช่วยผมทำการเกษตร อีกสองคนไม่ได้ช่วยนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูว่าเป็นเป็นเกษตรกรเนี่ยเราก็จะมีผมหนึ่งคนกับสมาชิกในครอบครัวอีกสามคนที่ช่วยทำ การเกษตรเป็นเกษตรกรนะครับ ค่ะ
นั่นคือวิธีการตรวจสอบครับ
อันนี้อันนี้เผื่ออาจจะกระทรวงการคลังอาจจะทราบนะคะผอคะสมมุติว่ามีการลงสมมุติว่ามีสมาชิกทั้งหมดห้าคนรวมหัวหน้าครอบครัวซึ่งเป็นผู้ไปลงทะเบียนด้วย
ทีนี้พอไปลงแล้วเนี่ยเวลาที่แต่ละหน่วยงานเขาให้ขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วพอได้รับการช่วยเหลือแบบใดก็แล้วแต่เนี่ยเขาให้แบบนับรายหัว ของครอบครัวเรือนนั้นหรือเขาให้เป็นแบบเหมาของครัวเรือนคะ
ข้อมูลก็ยังยืนยันว่าตัวเองหรือแม้กระทั่งครอบครัวเนี่ย
ก็ทำอาชีพอื่นมานานแล้ว
ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเปลี่ยนอาชีพกันแล้วไม่ได้ไปเอาออกจากทะเบียนนะคะ
ก็ยังยืนยันอยู่หลายตัวอย่าง
ทีนี้พอมีข้อสันนิษฐานอื่นไหมคะ
ว่ามันน่าจะเกิดจาก
เรียนก็ไม่อยากจะเรียกว่ามันเป็นความผิดพลาดนะคะ
แต่ว่ามันน่าจะเกิดจากปัญหาตรงจุดไหนจะได้ไปแก้ให้ตรงจุดนะคะ

คือถ้าเกิดท่าน ไม่จำเป็นต้องไปถอนชื่อออกอะไรอย่างนี้นะครับ

ปีนี้ท่านไม่ได้ไปขึ้นท่านก็ไม่ควรจะมีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลที่เป็นเกษตรกร

นั้นท่านท่านท่านไม่ได้ขึ้น
แต่ว่าผมผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ
มันจะผิดพลาดได้อย่างไรเหมือนที่คุณจอมขวัญสงสัยอย่างนี้ครับ
ผมคิดว่าจริงเราตรวจสอบกันดีไหมครับว่า
แล้วชื่อของท่านเนี่ยเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่าวันนี้ใช่ไหมครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสมมุติ อีกระยะหนึ่งมีมาตรการไปช่วยเกษตรกรใช่ไหมครับ
เราก็ต้องใช้ฐานข้อมูลชุดนี้เป็นครับเป็นตนเป็นตัวยืนยันว่าใครเป็นเกษตรกรครับ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่มันมันมันมันไม่ถูกต้องมันคลาดเคลื่อนอย่างเงี้ยนะครับ
ผมว่าเราก็ปรับตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็จะดีนะครับ
เอาอย่างนี้นะคะสมมุติเรียนแบ่งเป็นสองแบบ
สมมุติว่านะคะสมมุติว่ารายชื่อของคนที่ไปลงทะเบียน ห้าพัน
ไปอยู่ในฐานข้อมูลเกษตรกรจริงนะคะ
คำถามคือว่าเขาเหล่านี้เนี่ยสามารถจะไปแก้ฐานข้อมูลในภาคเกษตรกรรม
เพื่อกลับมาใช้สิทธิ์ ที่ ห้าพัน บาทได้ใหม่ไหมคะ
ผมแนะนำเร็วที่สุดนะครับซึ่งผม ทางกระทรวงการคลังได้ติดตามปัญหานี้นะครับ
แล้วก็ตัดสินใจครับว่าสัปดาห์หน้าครับจะมี
ถ้าเกิดท่านท่านเข้าไปในเว็บของ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ
จะมีช่องทางให้ท่านอุทธรณ์ครับ

เพราะฉะนั้นท่านที่บอกว่าเราเราตรวจสอบแล้วท่านเป็นเกษตรกร
แต่ท่านยืนยันว่าท่านไม่ใช่ใช่ไหมครับท่านอุทธรณ์ครับ
ว่าท่านไม่ใช่ท่านทำอาชีพนี้อยู่ที่นี่ที่นี่นะครับ
มา กี่ปีแล้วอย่างเงี้ยสมมตินะครับ ก็ยืนยันตรงนั้นมา ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าเหรอคะผอ.
สัปดาห์หน้าจะทำให้เร็วที่สุดเลยครับเพราะนี่เป็นเรื่องใหม่ครับ
ก็คือเหมือนกับว่ามันจะต้องมีเหมือนกับมีตัวแถบหรือตัวปุ่ม
ให้คลิกเข้าไปใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคะเพิ่มขึ้นมา
ถูกต้องครับวันนี้เรามีอยู่ห้าปุ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็จะมีปุ่มที่หกขึ้นมาครับเป็น ปุ่มของการอุทธรณ์ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นในทุกกรณีนะครับไม่ใช่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรอย่างเดียวแล้วไม่ใช่นะครับ
อาชีพอื่นที่สมมุติไม่ ผ่านเกณฑ์ด้วย เหตุผลต่างอ๋อ อ๋อ
ท่านรู้สึกว่าท่านไม่ใช่มันไม่ถูกต้องเนี่ยครับท่านมาอุทธรณ์ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปแก้ไขข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเดี๋ยวเราผมผมจะดำเนินการอย่างนี้ครับห้าพันเราแยกออกมานะครับ ก็จะแยกออกมานะครับ ค่ะ
ถ้าท่านยืนยันแล้วเราไปตรวจสอบว่าท่านท่านไม่ได้เป็นเกษตรกรจริงนะครับ
ก็มีสิทธิ์รับเงินเข้าเกณฑ์ ห้าพัน นะครับ
แล้วเราก็จะเอาข้อมูลนี้แจ้งทางกระทรวงเกษตรครับ
ว่าคนกลุ่มนี้ที่เราได้จ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน ไปเนี่ย
เขาเราได้เราได้เราได้มีการยืนยันตัวตนแล้วนะเขาไม่ใช่เกษตรกรครับ
แล้วก็ถ้ารักษณะของอาชีพอื่นซึ่งมันก็พอน่าจะเห็นนะคะ
จากตามที่เป็นข่าวว่ามันมีอีกหลายลักษณะของการการถูกปฏิเสธ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนไปแบบนี้เราไม่ได้ประกอบอาชีพนี้
อย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทุกอาชีพที่เกิดปัญหาคือจะมีปุ่มเดียวกันให้อุทธรณ์ได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ว่าผมเรียนอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญการตรวจสอบของระบบเนี่ยนะครับ
ก็จะวิ่งไปเจอตัวตนของท่านที่ฐานข้อมูลชุดใดชุดหนึ่ง ที่ท่าน ค่ะ
ที่ท่านมีข้อมูลอยู่อะครับ นะครับอันนั้นอันนั้น
คือสมมุติเราเจอตัวตนท่านเป็นเกษตรกรก็เป็นเกษตรกร
ใช่ไหมครับอย่างอย่างกรณีอีกอันหนึ่งซึ่ง มีคำถามเยอะเมื่อวานนี้เรื่องของนักศึกษา
ว่าในในปัจจุบันเนี่ยใครที่อยู่ในสถานะของนักเรียนนักศึกษาอยู่บ้าง
เพราะฉะนั้นก็คือการตรวจสอบแล้วก็ได้มีการแจ้งกลับมา
คือเราไม่ได้เข้าไปดูในระบบเลยเรื่องอายุอายุพวกนี้นะครับ
แต่ก็อันนี้ยอมรับนะครับว่าก็อาจจะมีกรณีที่ท่านทำงานแล้วล่ะ

แต่ท่านอาจจะไปเรียนในระดับที่มันสูงขึ้น
เช่นปริญญาโทหรือปริญญาเอกอย่างนี้นะครับ
ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านอุทธรณ์มาครับ
ในบางคนที่อ่านเจอค่อนข้างมาก

ทำไมยังถูกขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาอยู่
มันคนละกรณีกันกับคนที่ประกอบอาชีพหลักแล้วไปเรียนเสริมนะคะ
แต่บางคนบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสภาวะนั้น
ซะด้วยซ้ำไปอายุเท่านี้แล้วทำไมยังถูกไปขึ้นเป็นนักศึกษา

น่าจะเกิดจากความผิดพลาดเรื่องอะไรคะ
ผมว่าเราวิ่งเราต้องไปเจอชื่อท่านอยู่ในฐานข้อมูล
ของของนักเรียนนักศึกษาในปัจจุบันนะครับ

ระบบวิ่งไปเช็คฐานข้อมูลของส่วนราชการ
ที่มีอยู่ในแต่ละเรื่องนะครับ
แต่ทีนี้ค่ะผอถ้าสมมตินะคะในสัปดาห์หน้า
เอางี้คือตัวอย่างที่เราคุยกันคือ
เกษตรกรกับนักศึกษาที่เจอค่อนข้างเยอะนะคะ

แล้วในกรณีของคนที่ไม่ไม่ได้เป็นผู้ประกอบการนะคะ
แล้วทำไมยังถูกขึ้นว่าเป็นผู้ประกอบการ

เพราะว่าเขาเหมือนกับถูกมองว่าเป็นเจ้าใหญ่
ไม่ได้กระทบตามนโยบายของเราไม่ทิ้งกันเนี่ยค่ะ

แล้วก็เป็นแรงงานเป็นลูกจ้างเป็นระดับเล็กนะครับ
ผู้ประกอบการเนี่ยก็มีหลายระดับมีหลายขนาด

ขนาดที่เราอยากจะช่วยก็คือขนาดเล็กๆนะครับ
คือผมยกตัวอย่างอย่างนี้จะได้เห็นชัดว่า
สมมุติผมทำธุรกิจร้านอาหารนะครับ
ร้านอาหารผมขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในตลาดนะครับ

อันนี้เวลาลงลงทะเบียนก็จะลงว่าค้าขายประกอบ
กับอีกอันหนึ่งจะเป็นเจ้าของร้านอาหารขนาดใหญ่ มีหลายสาขาในทั่วกรุงเทพสมมติอย่างเงี้ยนะครับ เวลาลงทะเบียนก็จะลงว่า ค่ะ
ทำค้าขายเหมือนกันทำขายอาหารเหมือนกัน

นะครับ ก็จะก็จะลงมาในในกลุ่มอาชีพเหมือนกัน

แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือ
รายได้ของสองสองร้านนี้ไม่เท่ากัน

ว่าถ้ามีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ
เรียนถามรวบแบบนี้นะคะเรายกตัวอย่างไป

ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ว่าเป็นแบบเหมือนกับเจ้าใหญ่

ทีนี้ที่ผอบอกว่าในสัปดาห์หน้า
จะมีปุ่มมีแถบอุทธรณ์ขึ้นมาให้เข้าไปคลิกใหม่
เรียนถามรวบอีกทีนึงนะคะว่าถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเนี่ยค่ะ
วันนี้ก่อนที่จะมีปุ่มอุทธรณ์ขึ้นมา

คนที่ยังมีชื่ออยู่ไม่ว่าจะเป็นเกษตร
ทางกระทรวงศึกษาธิการหรือว่า
ในลักษณะของหน่วยงานอื่นที่เขาเขามีชื่ออยู่เนี่ย
มันมันก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดีหรือเปล่าคะ
คงคงไม่ได้เป็นการไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลครับ
ก็ตรวจสอบฐานข้อมูลเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ
ได้ผลออกมาแบบนี้นะครับเรา
ตรวจสอบท่านอาจจะใช้วิธีที่ ไปดูสถานที่จริงเลยนะครับ

แต่ที่ฉันกำลังถามว่าอย่างนี้จะยิ่งทำให้แต่ละรายเนี่ย

กำลังคนของกระทรวงคลังเองเนี่ยค่ะ

ฉันเคยอ่านเจอแล้วล่ะว่าจะใช้เครือข่ายใดบ้าง
มันจะไม่ยิ่งช้าหรือว่ายิ่งทำให้
มันอีลุงตุงนังยุ่งกันมากกว่าเดิมเหรอคะ?

เป็นเรื่องยากมากเราไม่ได้มีอยู่ในประเทศไทย ค่ะ

วันนี้เราอยากเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบ
เนี่ยแป๊บเดียวทำเสร็จเลยง่ายเลยเพราะเรารู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนบ้างใ ช่ไหม อื
แต่วันนี้เราเริ่มต้นจากที่เราไม่มีฐานข้อมูลเลยนะครับ
เราต้องสร้างฐานข้อมูลชุดนี้ขึ้นมาใหม่
แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าได้รับผลกระทบ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นงานที่มันมีสองเรื่องในเรื่องเดียวกันนะครับ
แล้วก็การจะสร้างฐานข้อมูลที่มันแม่นยำเนี่ยผมว่าสุดท้ายก็คงต้องต้องดูครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติข้อมูลในระบบบอกว่าคุณเป็น สมมตินักศึกษาอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ในความเป็นจริงคุณทำงานแล้วเนี่ยนะครับคุณมีที่อยู่มีสถานที่ทำงานชัดเจนมี
มีสมมติคนยืนยันสมมติอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ
เราก็พร้อมจะเปลี่ยนให้ท่านเป็นเป็นผู้ที่ทำงานนะครับ
ผมว่าเราไม่ได้ยึดไอ้ข้อมูลนั้นอาจจะไม่อัปเดตสมมติอย่างเงี้ย ค่ะ
อันใหม่ที่เราตรวจพบเจออันนี้อัปเดตกว่า
ค่ะผอคะคือเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยนะคะในกรณีของคนที่เจอปัญหา
ว่าถูกปฏิเสธจากอาชีพซึ่งตัวเองไม่ใช่ณตอนนี้เนี่ยให้รอสัปดาห์หน้า
เพื่อที่จะมีปุ่มหรือมีแถบเพื่อให้คลิกเข้าไปแล้วก็แก้ไข
จากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าจะไม่ได้ใช้ฐานข้อมูลเป็นหลักแล้ว

แต่ว่าการอุทธรณ์ครั้งนี้จะลงไปที่รายบุคคล
ว่าให้ยืนยันตัวเองด้วยว่าตัวเองประกอบอาชีพ

ถูกต้องครับ อ่า ผอค่ะเดี๋ยว